คืบหน้าเรื่องนี้กัน หน่อยค่ะพลทหารขวัญพลทหารขวัญเนี่ยครับ
เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด แล้วก็ถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำในค่ายทหารที่ลำปาง อ่าฮะ
ปรากฏว่าหนีออกมาไปขโมยมอเตอร์ไซค์ไปขโมยรถชาวบ้านมา
ล่าสุดความคืบหน้าเรื่องนี้จับได้แล้วนะคะ ไปจับได้เขาหนีไปอยู่ที่บ้านเพื่อน อ่าฮะ
ครับ ทีนี้ตำรวจเจ้าหน้าที่เนี่ยตามไปจับกุมตัวได้ค่ะ
ต้องนำกำลังไปตรวจสอบบ้านหลังนี้คุณผู้ชม
ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนี่ตำรวจเขาทำงานหนักเขาก็สืบดูนะ
ว่าพลทหารสุภาวุฒิสุภาแปงหรือว่าพลทหารขวัญวัย ยี่สิบหก ปีเนี่ย
ผู้ต้องหาคดีจำหน่ายยาเสพติดแล้วก็หนีออกจากห้องควบคุมตัวในเรือนจำในค่ายทหาร
แอบมาอยู่ที่ทาวน์เฮาส์อยู่ที่บ้านเพื่อนหลังนี้นั่นแหละ
ก็ตำรวจเขาไปตรวจค้นนะ
พอไปตรวจค้นก็เจอว่าพลทหารขวัญอยู่บนหลังคา
สภาพแบบอิดโรยเลยอะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาตัวลงมาจากหลังคานะ
แล้วก็คุมตัวไปที่สพเขลังนคร
นำตัวไปชี้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นดงอะไรพวกนี้เนี่ย
เป็นจุดที่ทิ้งมอเตอร์ไซค์ที่เขาขโมยมาคันแรก
เพราะว่าใช้มอเตอร์ไซค์เป็นภาษณะในการขี่หลบหนี

ทีนี้เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาค่ะ

พลทหารขวัญเนี่ยโดนสายลับตำรวจติดต่อล่อซื้อยาบ้า
แล้วก็โดนจับตรงริมถนนสายลำปางแม่ทะ
เมื่อวันที่ห้าตุลาที่ผ่านมาก็โดนแจ้งข้อหาคดียาเสพติดเนี่ยนะคะ
แต่ตัวพลทหารขวัญด้วยความที่เขาเป็นพลทหาร
ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็เลยเอาตัวส่งฟ้องศาลทหาร
ค่ายมธบสามสิบสองลำปางค่ะ
ทีนี้ก็ถูกขังอยู่ในเรือนจำในค่ายนั่นแหละ

เมื่อวันที่สิบแปดตุลาที่ผ่านมาเนี่ย
พลทหารขวัญอาศัยจังหวะที่ตอนนั้นผู้คุมกำลังเผลอ

หนีมาเสร็จไปขโมยมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ค่าย

ทำไมพลทหารขวัญต้องขโมยเยอะอะ

เจ้าหน้าที่ที่ระดมกำลังจับกลุ่มบางทีเขาวอบอกกันใช่ไหม
อ้าวมอเตอร์ไซค์สีนี้คันนี้

ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไขว้เขวแล้วก็ตามจับกลุ่มตัวไม่ได้
แต่สุดท้ายต่อให้เขาจะขโมยหลายคันจะใช้แผนขนาดไหน

ตำรวจจับกลุ่มตัวได้ที่ทาวน์เฮาส์ที่บ้านเพื่อนนี่แหละนะคะ